อยู่ที่เรื่องของการข่มขืน
รายนี้ก็หื่นไม่แพ้กันถึงแม้จะอายุเยอะก็ตาม

ถูกต้องคนก่อเหตุเป็นคุณตาครับ
เรียกแบบนี้คงไม่ผิดเพราะว่าอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ไปก่อเหตุคุมขืนคุณยายซึ่งอยู่ข้างบ้านกัน

และลูกสาวของคุณตาไปเห็นว่า
พ่อกำลังข่มขืนยายข้างบ้านอยู่
แต่พ่อของเขาปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ

รวมทั้งผ้าถุงรสโลงของคุณยายเนี่ย
มีคราบของอสุจิเปื้อนอยู่

ญาติญาติต้องพยุงกันไปแจ้งความเอาเรื่อง
กับนายหยาบอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี

หันไปเห็นพ่อนุ่งผ้าขาวม้าผืนเดียวกำลังมี
สัมพันธ์กับคุณยายผู้เสียหายซึ่งอยู่ข้างบ้านกันที่
บริเวณพื้นปูนหน้าบ้าน พอลูกเห็นพ่อก็รู้ตัวว่าลูกเห็นนะ
รีบไปเปิดก๊อกน้ำแล้วก็เอาน้ำเนี่ยล้างอวัยวะเพศซะแล้วก็
เดินกลับเข้าไปในบ้านนะฮะตัวของลูกสาวก็วิ่งไปดูคุณยายผู้
เสียหายซึ่งเป็นคนสนิทกันแล้วก็เคารพนับถือกันเพราะอยู่
บ้านข้างกันพบว่าคุณยายตกใจมากร้องไห้อยู่แล้วผ้า
สลงหรือว่าผ้าถุงนั้นรวมทั้งที่อวัยวะเพศนั้นก็มีคราบคล้าย
สุจิเปื้อนอยู่ก็เลยรีบพยุงคุณยายขึ้นมาแล้วก็นำไป
ล้างเนื้อล้างตัวนะครับพอไปถามพ่อ พ่อทำแบบนี้ทำไมอืม
เขาตอบว่ายังไง ไม่ได้ทำอย่า ยังไงคะ
มาใส่ร้ายพ่อนะ ทั้งที่ลูกเห็นกับ เออปฏิเสธ
กำลังมีอะไรกับคุณยายอยู่แต่พ่อบอกไม่ได้ทำ
อย่ามาใส่ร้ายกันนะ เออ นะเอาไปฟังเสียงของลูกกันหน่อยนะฮะ ปากแข็งไปอีก ค่ะ ไม่หมานี่หนังองแกไม่ร้องเลยแกไม่รู้สึกมีความรู้สึกเลยเลย ที่หมาตั้งวันนี้ที่มันคือมา
คือที่มันน่าตกใจก็คือคำพูดของลูกสาวนี่แหละเพราะบอกว่าพ่อขออนุญาตนะคุณผู้ชมอันนี้คือคำที่เขาเขาให้การมาเลยนะ
พ่อพูดว่าขอเอาสักทีขอลองเอาเล่นสักที
ไม่เล่นนะไม่เล่นนะแล้วก็ยังบอกว่าไม่ได้ทำนะอย่ามาปฏิเสธอย่ามาใส่ร้ายพ่อนะ
พอไปถามชาวบ้านโอ้โหวิรกรรมเยอะมากเลยนะ
แต่ก็ไม่มีใครติดใจเอาเรื่องเอาความเพราะเห็นเป็นคนแก่แล้ว
ค่ะแล้วก็ไม่เคยถึงขั้นกลับไปข่มขืนทำร้ายใครขนาดนี้นะฮะ
ขณะที่ผู้ก่อเหตุก็ถูกแจ้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราว
แต่ว่าตอนนี้สะบักสบอมเหมือนกันครับรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
เพราะถูกญาติของคุณยายรุมทำร้ายร่างกายด้วยความโกรธแค้นครับ
หลานสาวของคุณยายบอกว่าโมโหมากเลยอะ
โมโหที่ฝั่งผู้ก่อเหตุทำตัวเหมือนไม่รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปเลย
ก็เลยใช้ไม้กวาดฟาดไปหลายครั้งทีเดียว
ขนาดที่ตอนนี้คุณยายเนยังอยู่ที่โรงพยาบาลเนื่องจากว่ามีอาการบาดเจ็บจากการถูกทำร้ายแล้วก็อาเจียหลายครั้งด้วยเหมือนกันนะครับ
จากการถูกทำร้ายแล้วก็อาเจียนหลายครั้งด้วยเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่โรงพยาบาลปะเหลียนครับ
ไปคุยกันกับผู้ก่อเหตุก็คือนายหยาบนี่คน

ถูกญาติญาติของคุณยายทำร้ายร่างกายด้วยความโกรธแค้นแล้วครับแล้วก็เล่าแบบนี้
ตัวเขาก็เลยใช้หนังสติ๊กยิงตอบโต้ไปนะฮะจนกระทั่งตำรวจเข้าไประงับเห
แล้วก็นำตัวมารักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาล

ไม่ได้ลงมือทำบอกว่าเป็นการใส่ร้ายป้ายสีกัน
หลังจากนี้จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนที่ไปทำร้ายร่างกายเขาด้วย
ก็คือจะไปแจ้งความหลานของคุณยายที่มาตีเขาจนเขาบาดเจ็บนี่แหละครับ ไม่ได้ทำใช่ไหมใช่ได้ทำใช่ใช่ได้ทำใช่ทำจริงไหม ซึ่งเราก็มาว่าใจไปทำไปทำเนี่ย ไม่ ไปก้มคืนเขา ขึ้นบุ แต่ว่าใจยังยืนยันว่าไม่ได้ทำ
ถ้ามองจากสภาพที่คุณตานอนอยู่ก็เหมือนจะไม่มีแรงไปทำอะไรใคร

แม้กระทั่งลูกสาว ลูกสาวของคุณตาเองก็เป็นคนเห็นเองก็ไม่รู้จะปฏิเสธอย่างไรนะฮะ

ได้ข้อมูลอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกันจากชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละ

มีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นคนในพื้นที่เช่นเดียวกันเคยนั่งรถไฟไปกับคุณตาคนนี้
และระหว่างทางเคยถูกคุณตาเนี่ยลวนลามด้วยการจับหน้าอกแล้วก็จับอวัยวะเพศมาแล้วด้วย
แล้วก็เคยได้ยินมาว่าคนในพื้นที่โดนแบบนี้มาแล้วหลาย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างไม่คาดคิดหรือว่าคาดไม่ถึง
เพราะว่าไปทำกับคุณยายเพื่อนบ้านกันอายุตั้งแปดสิบเก้าแล้วเสียใจมากไม่คิดว่าจะเกิดในชุมชนที่สงบสุขแห่งนี้แล้วก็เป็นการกระทำที่เกิดขึ้นกับคนชรา
ซึ่งถือว่ามันสะเทือนใจแล้วก็เป็นคุณตาคุณยายทั้งคู่แล้วนะฮะ

ยังไงคุณผู้ชมที่มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านต้องดูแลท่านให้ดี
เพราะว่ามันอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นก็ได้
ไม่ควรปล่อยให้อยู่คนเดียวนะคะ